เหมือนคลิปพ่อลูกคู่นี้
เวลาเราไปห้างหรือไปเดินเล่นกับคุณพ่ออย่างนี้
เวลาอยากได้อะไรก็จะให้คุณพ่อซื้อให้
หรือว่าเวลาอยากเล่นของเล่นคุณพ่อเล่นนิดหน่อย

หมดเป็นร้อยเป็นพัน

แต่ว่าพ่อก็คีบไม่ได้สักที

อย่าต้องให้ถึงมือหนูละกัน

จบสวยมากเหมือนยิมนาสติก

เนี่ยนะกดจนนิ้วพองเหมือน ปุ่มหน้า

ได้เลยเห็นไหมล่ะ

น้องคนนี้นะคะอายุเนี่ยน่าจะสามขวบหรือยังไม่รู้
แต่ว่าหัวยังไม่พ้นตู้เหมือนยังมองตุ๊กตาไม่เห็นเท่าไหร่เลย

แป๊บเดียว ลง เรียบร้อยเป็นไง โอ้ย เนี่ยค่ะคุณผู้ชม สวยค่ะ
เอาคลิปมาให้ดูแล้วนะคะก็เลยมีเพลงอยากจะมอบให้กับคุณพ่อด้วยค่ะ
เห็นท่าจบเขาไหม

แต่ผมอยากจะเห็นหน้าภรรยาเขานะ

เวลาคนถ่ายเขาจะคุยอะไรกับคุณสามีเขา

เป็นไงล่ะคุณฉันบอกแล้วให้ลูกเล่นแต่แรก

เหลือเหรียญสุดท้ายเหรียญเดียวให้ลูกลองดูได้เลย
งี้ให้ลูกกดตั้งแต่แรกก็ดี
บอกแล้วพ่ออย่าให้ต้องถึงมือหนู
เรื่องราวตลอดหาเรื่องนี้มันสุดจริงนะฮะ